ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน
สยามใจบุญ
ยังยิ้มเสมอ ว้าว สวย

เพราะพริ้งสั่นเลยล่ะครับคุณอีท

น้ำเสียงนะโหพอออกมานะ นั่งอยู่มุมนู้นนะ นึกเอ๊ะตายแล้ว นี่แม่พึ่งมายืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามุมเนี้ย จริงๆ เหมือนเหมือนกันนะ
ใช่พุ่มพวงมาก เนี่ยแอบคิดเหมือนกันเอ๊ะยังไง ถ้างั้นเรารีบเฉลยกันเลย

ตอนนี้ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณผู้ชมครับคุณอีท
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณอีทร้อง

ร้องได้

เพลงแรก เอาเอาเอานะ
ดีใจด้วยค่ะเปิดประเดิมเพลงแรกไปรองทงรองเท้าเราไม่เอาแล้วนะคะ

นะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์สยามเมืองยิ้มนั่นเอง
คุณอีทเคยร้องเพลงที่ไหนมา
อย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วการร้องการจับไมค์ ไหนเล่าประวัติสิ
เคยประกวดร้องเพลงปีพศสองหกสองเจ็ดแล้วชนะเลิศ
หัวหน้าวงลูกทุ่งหมอหล่อ
ลูกทุ่งหมอหล่อนี่เป็นวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ขออนุญาต เรื่องนี้ค่ะดิฉันขอออกนอกวงคุณสองคนเชิญเลยค่ะ ครับ
คือช่วงนั้นผมก็เรียนอยู่ที่รามคำแหงก็รุ่นกัน
ก็เจอคุณอีท เดี๋ยวเดี๋ยวเคยเจอกันมาก่อน
ใช่ครับคุณอีทได้เป็นนักร้องของวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยรามคำแหง
คือลูกทุ่งลูกทุ่งหมอหล่อมรอนั่นแหละฮะหมอหล่อ
ตอนนั้นดังมากผมก็ แล้วนะตอนนั้นคุณป่าทำอะไรอยู่
เป็นโคศกที่วงพิธีกร
แล้วจำกันได้ไหมคะเนี่ย เราจำเขาได้นะเพราะเขาเป็นดาราด้วย
ตอนนั้นยังไม่เข้าวงการ

ยังครับยังตอนนั้นปี๒๖๒๗ผมน่าจะอยู่ประมาณปี๒ปี๓
แต่ว่าผมมาเริ่มเล่นหนังปีสองสองแปด สองแปดสองเก้าแล้ว ใช่
พี่อีทนะตอนนั้นร้องกับใครบ้างฮะ
แข่งกันตกสองร้อยคนนะ

มีสมยาด้วยนะ สมยาของคุณอีทคือ สมยาว่า

ณตอนนั้นตัวเองดังขนาดไหนพี่อีท
ตอนนั้นก็คือเขาห่างเครื่องเรียกเราหัวหน้า
แล้วคนก็รู้จักสถาบัน
ใช่หางเครื่องที่วงลูกทุ่งหมอหล่อนี่ต้องใส่ถุงน่องสองชั้นนะฮะ

คุณผู้ชมก็จะได้หายสงสัยว่าทำไมคุณอีทร้องเพลงดี
เห็นเป็นเกษตรกรมาทำนาทำสวนเดี๋ยวเราจะค่อยถามกันแล้วกันว่า

จับผูจากนักร้องมีชื่อเสียงอะไรเนี่ยไปทำสวนลำไยไปทำอะไรได้ยังไง
ขอฟังอีกสักเพลงนะพี่อีทนะ
ตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับหนึ่งหมื่นบาท
คุณอีทต้องการแปดหมื่นนะครับห้าเพลงตอนนี้มาถึงเพลงที่สองครับ
เพลงนี้ก็มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
อินโทรไม่คุ้นเลย
ใช่แล้วก็ลักษณะเป็นเพลงเก่า
เป็นไงครับคุณอีทฟังอินโทรเพลงนี้นึกออกไหมครับคือเพลงอะไร
คล้ายจะใช่ของแม่ผ่องหรือเปล่าไม่รู้

ตอนนี้คุณอีทมีแล้วหนึ่งหมื่นมีสิทธิ์เลือกที่จะหยุดก็ได้ ค่ะ
อยากได้หมื่นเดียวก็พอก็ได้ขาสั่นและไม่ไหวแล้ว
แต่ถ้าเลือกที่จะไปต่อต้องบอกผมว่าสู้
ถ้าเมื่อไหร่สู้เนี่ยถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมา

มีหมื่นหนึ่งก็เหลือห้าพัน แต่ก็มีสิทธิ์อีก
มีสิทธิ์เลือกใช้ตัวช่วยได้
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณอีทครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
เลือกได้สามแผ่นป้ายนะครับ

เลยในเพลงนี้หรือว่าจะเลือกทีละเพลงเพลงละแผ่นก็ได้แล้วแต่

นะครับ มาดูกันนะครับ

มั่นใจ เฝ้า รอเธอชะเง้อรอคอยกันค่ะ ค่ะ เฝ้ารอเธอ ตั้งแต่เฝ้ารอเธอนะฮะตั้งแต่ท่อนนี้ครับ

ว่า ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเปิดได้อีกนะ ก็ได้ฟัง
แล้วมั่นใจแล้ว มั่นใจนะ เอาล่ะถ้ามั่นใจก็ขอให้โชคดีนะครับพร้อมนะครับ เอาเลยนะครับ โอเคนะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

ชื่นอารมณ์สุขสมฤทัยเมื่อใดหากคิดถึงเธอ ละมารักเธอสุดใจ
ย
ทุกคืนวัน

ฝันใฝ่ว่าเธอกับฉันอยู่ใน แคว้นแดนหิมพา
เฝ้า รอเธอชะงารอคอยด้วยใจเลื่อนลอยร้อนรน
ฉันทนคอยเธออยู่นาน หลงรักเธอพาสร้างวิมาน
ไม่อยากให้ฝันพ้นผ่านเพียงฝันก็สุขนักหนา
หากแม้นวิมานที่ฝันพัง

เศร้าปวดร้าวอุรา ขอ วอนไหว้เทพไทยเทวา
โปรดจงเห็นใจเมตตา ช่วยพาคนรักกลับมา
เมื่อยามนอนกอดหมอน
ละมา ว่าอก
เธอนั้นแสนอุ่น
แม้บุญเกื้อกูลนุนพา
ขอให้รักนั้นจงกลับมา
กลับยังแดนวิมานความฝันพลันยาสลาย
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต